ข่าวแรกวันนี้นะคะขอควันหลงหน่อยละกันนะคะ

สำหรับคนโชคดีนะคะคนถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมา
คุณโป๊งเหน่งนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
หน้าบานสุดเพราะงวดที่ผ่านมาเพิ่งจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขเก้าสี่เนี่ยจำนวน๑๑๐ใบ
ย้ำหนึ่งร้อยสิบใบ ใช่ค่ะรับทรัพย์ไปถึง สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ คือเยอะมากคุณผู้ชม

นำรถมอเตอร์ไซค์สีแดงมาถวายที่อาสมฤษีเนรด้วยค่ะ

ก่อนหน้านี้ค่ะไปร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตรที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
แล้วก็ประชาชนที่มาร่วมงานหลายคนนะได้นำเลขทะเบียนของพี่เขาเองเนี่ยนะ
ก็คือ แปดกพแปดสี่เก้าสี่ อะไรอย่างนั้นไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ
ตัวเองเออก็เลยไปหาซื้อมาดูบ้างซิปรากฏว่าถูกจริงด้วยค่ะ
แต่ว่ามีข่าวออกไปไม่ทันไรนะคะมันก็มีความเห็นจากชาวเน็ตหลากหลายคุณผู้ชมค่ะ
คนที่มาแสดงความยินดีก็มีแต่ก็มีไม่น้อยที่มีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้พี่แจ๊กกะรีน
บางคนถึงขนาดวิจารณ์แรงบอกว่าจะไม่ถูกได้ยังไง
ในเมื่อไปตามกว้านซื้อลอตเตอรี่ที่เขาถูกเนี่ยมาขึ้นเงินกับแม่ค้าเนี่ยซื้อไปหมดเลย
คือไปซื้อของคนที่มาถูกอีกทีแล้วมาขึ้นเงินแล้วเอามาโพสต์โชว์อย่างนี้
ถูกต้องเขาหาว่าสร้างกระแสเขาบอกแบบนี้ชาวเน็ตบางคนนะคะ
ชาวเน็ตที่คอมเมนต์รายนี้ค่ะก็ยังบอกว่าเห็นมาตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
ว่าเนี่ยเป็นความพยายามในการสร้างสตอรี่ให้คนมากราบไหว้ที่อาสม

แรงเหมือนกันนะเจอข้อเก่าหาแบบแรงแบบนี้นะ
ทีมข่าวของเราไม่รอช้าค่ะขอต่อสายหาพี่โป๊งในทันที
เจ้าตัวตอบแบบสั้นว่าไม่อยากตอบโต้กับพวกนักเลงคีย์บอร์ดหรอก

ค่ะก็ที่แน่ก็ถูกไปร้อยกว่าใบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะรอลุ้นกันรอบหน้าดีกว่านะคะ